อีกหนึ่งการช่วยเหลือค่ะจากทางสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ทางสมาคมบอกว่าจะมีการผลิตหุ่นยนต์
หุ่นยนต์นี้นะคะจะผลิตให้ได้สักประมาณร้อยตัว
แล้วก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับทางโรงพยาบาลต่าง
เพื่อแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
หุ่นยนต์ที่ว่านี้นะคะเขาจะแบ่งเป็นสามอย่างสามชนิด
แล้วก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปเช่นไปส่งข้าวส่งน้ำ
ไปช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในด้านต่าง
ก็จะเป็นหุ่นยนต์นักรบอัศวินปินโต หุ่นยนต์นินจา หุ่นยนต์น้องกระจก
แบบนี้ค่ะมีหน้าที่แตกต่างกันก็จะช่วยสนับสนุนแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์
ก็จะลดความเสี่ยงการติดเชื้อระหว่างการรักษาผู้ป่วยนะคะ
แล้วก็จะมีการพัฒนาระบบให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
นี่คืออัศวินปิ่นโตไปส่งอาหารเห็นไหมคะ นี่ตัวแรก หุ่นยนต์นักรบอัศวินปิ่นโตส่งอาหารส่งยาไปให้ผู้ป่วยอะค่ะ ครับ
ขนาดจะเล็กหน่อยจะเคลื่อนที่ได้รอบเตียงเลยแล้วก็ดูแลง่ายฆ่าเชื้อโรคง่ายไม่เป็นแหล่งสะสมในการแพร่เชื้อ
หุ่นยนต์นินจาค่ะ หุ่นยนต์นินจาจะช่วยแบบนี้นะคะ สื่อสารทางไกลระหว่างคุณหมอกับผู้ป่วย ผ่านระบบ video conference ค่ะ
จะคุยกันตอบโต้กันสอบถามอาการผู้ป่วยคุณหมอไม่ต้องไปใกล้คุยกันผ่านหุ่นยนต์เลย
สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์วัดบันทึกสัญญาณชีพวัดความดันคลื่นไฟฟ้าหัวใจวัดอุณหภูมิทำได้หมดเลยนะคะ

หุ่นยนต์ตัวที่สามค่ะหุ่นยนต์น้องกระจก ก็จะทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยคุยได้ด้วยนะคะ
เขาชวนผู้ป่วยคุยด้วยนะชวนคุยได้แล้วก็กดเรียกหาพยาบาลได้เวลามีเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่ค่ะสามแบบหุ่นยนต์เหล่านี้นะคะ
ศาสตราจารย์สุพศคณะบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกว่า
นวัตกรรมนี้ผลิตออกมาเพื่อลดความเสี่ยงการติดเชื้อ ลดอัตราการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ ภายใต้แนวคิดหมอ save เราเรา save หมอค่ะ คุณหมอเนี่ยไม่ต้องเข้าไปบ่อยๆในบางครั้งเนี่ยคนไข้วิตกไปเอง ซึ่งมีเยอะมากนะที่ได้ feedback มาคือคนไข้รู้สึกเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้หรือไม่สบายตรงไหนเนี่ยพอไม่สบายทีก็อยากจะให้
คนเข้ามาคุยด้วย เนี่ย หมอหรือพยาบาลก็ยังดีนะครับการที่ ทุกครั้งที่มีผู้ป่วยเรียกเนี่ยต้องเข้าไปเนี่ยมันเป็นการเพิ่มความเสี่ยง
วันนี้พยาบาลกับคุณหมอแฮปปี้มากนะครับกับอุปกรณ์ตัวนี้
ก็คือเขา ผู้ป่วยเองก็มีความสุขขึ้นเพราะสามารถ คุยกับคุณหมอได้โดยตรง
เวลาคอลเข้ามาปั๊บคุณหมอก็ตอบแล้วก็สังเกตอาการสังเกตอะไรนะครับ
บางทีได้เหมือนเราเราไม่สบายครับได้คุยกับหมอนิดนึงเราก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ
ล้านบาทเป็นทุนประเดิมแล้วก็จะผลิตมายี่สิบชุดแรกออกมาให้ใช้งานจริง
แล้วก็จะส่งไปให้ทางโรงพยาบาลได้ทดลองใช้
ก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลสิริราชโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
แล้วก็มีอีกหลายโรงพยาบาลค่ะที่ติดต่อขอรับการสนับสนุน
อีกประมาณห้าสิบโรงพยาบาลเลยนะตอนนี้ก็กำลังระดมทุน
แล้วก็กำลังจะช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างเหล่านี้นะคะ
ตั้งใจว่าจะทำให้เสร็จสิ้นภายในเดือนเมษายนนี้ค่ะ